เช่นเดียวกับชาวมุสลิมจากทั่วทุกมุมโลกในวันนี้นะครับ
ที่ได้ร่วมกันประกอบศาสนกิจอย่างพร้อมเพลียงที่มัศยิตในพื้นที่

แต่ก็มีบางพื้นที่นะครับที่มีประชาชนยังคงกังวล
ในเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุรุนแรง
อย่างในอีรักษ์แล้วก็ในอินโดนีเซีย
เราไปดูบรรยากาศกันที่มาเลเซียกันก่อนนะครับ
มุสลิมจำนวนมากเดินทางไปละหมาดที่มัศยิตแห่งชาติ
หลังจากนั้นจึงได้ร่วมกันขอพรจากพระเจ้า
บริจาคทานให้กับผู้ยากไร้และเดินทางไปเยี่ยมเยี่ยนญาติพี่น้อง

ประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก
เริ่มต้นวันอีดิลฟิตรีด้วยการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหลากสีสัน
เดินทางไปร่วมประกอบศาสนกิจกันตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่บางส่วนยังคงเป็นกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ความปลอดภัย
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย
ตีสำนักงานตำรวจในเมืองโซโลเมื่อวานนี้
ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ามีชาวอินโดนีเซีย
ถึง สิบแปด คนเสียชีวิต หลังต้องเผชิญกับสภาพการจราจร
ติดขัดบนท้องถนนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะชาวา
เป็นเวลานาน ยี่สิบถึงสามสิบห้า ชั่วโมง

เพื่อเฉลิมฉลองกับครอบครัวในวันอีดิวฟิตริ

มี ห้า คนที่ตายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์

ขณะที่อีกสิบสองคนเสียชีวิตจากความเหนื่อยล้าขณะเดินทาง
แต่รัฐมนตรีคมนาคมก็ได้ปฏิเสธ
โดยระบุว่าผู้ที่เสียชีวิตขณะการจราจรติดขัด

ประกอบกับความร้อนที่อาจจะมีส่วนทำให้อาการสุดลง
สำหรับบรรยากาศตามท้องถนนในเขตปกครองตนเอง
เจียงอุยกูทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน

เต้นรำพื้นเมืองของชาวอุยเกอร์
เพื่อเฉลิมฉลองวันที่ หนึ่ง เดือนซาวาน

ผู้คนออกไปเลือกซื้ออาหารมาร่วมกินกับครอบครัว

มุสลิมจำนวนมากก็ร่วมละหมาดในวันตรุษอีดิลฟิตริก

หลังจากที่รัฐบาลประกาศให้วันนี้

เนื่องจากมีผู้พบเห็นดวงจันทร์เมื่อวานนี้
ขณะที่บรรยากาศการเฉลิมฉลองในกรุงแบกแดดของอีรักษ์ในวันนี้

มุสลิมทั้งที่นับถือนิกายสุนีและชียะ
ร่วมกันสวดขอพรเนื่องในวันอีดิวฟิตริ
บริเวณจุดเกิดเหตุระเบิดโจมตีชุมชน
และย่านการค้าใจกลางเมืองหลวง
ซึ่งล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิตก็เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ คน
นอกจากนี้ยังมีการจุดเทียนเพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไปในครั้งนี้ด้วยครับ